เพราะว่าลูกเล็กสามขวบ

แล้วลูกดันไปกดล็อกรถ
ทีนี้ทำยังไงแม่มาปิดประตูบ้านข้างนอก

อยู่ในรั้วบ้านแล้วมันมีความซับซ้อนกว่านั้น

แต่อันดับแรกหนูเปิดประตูได้ไหมลูก

คือแม่อยากจะเอากุญแจบ้านไปเปิดบ้าน

ค่ะเห็นไหมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย

ขณะที่ลูกน้อยก็ยังติดค้างอยู่ในรถ

เพราะอยากจะบอกให้ลูกเปิดประตูกดเปิดให้ได้
พยายามสื่อสารอยู่แต่ก็สื่อสารแล้วน้องก็อาจจะยังไม่เข้าใจ

นี่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านทรัพย์ยั่งยืนนะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ตอนแรกแม่จะออกไปซื้อของที่ตลาด
ลูกลุกขึ้นไปรอแม่ในรถก่อนลูก
แม่ก็ปิดประตูบ้านเก็บผ้าจังหวะนั้นแหละ
ลูกคงไปเล่นกุญแจรีโมทประตูรถก็เลยล็อก
แล้วทีนี้แม่จะบอกให้ลูกเปิดประตูแต่น้องก็คงตกใจ
ทีนี้ด้วยความที่กุญแจสำรองมี
แต่ว่าอยู่ในบ้านอย่างที่บอกแล้วกุญแจบ้านก็ดันอยู่ในรถอีก

คือเขาต้องบอกว่ากู้ภัยต้องเอาขวานมาตัดตรงประตูเหล็ก

ไปไปเอากุญแจสำรองที่อยู่ในบ้าน
แล้วเอากุญแจสำรองของรถมาเปิดประตูรถ

อันนี้จังหวะที่แม่พยายามจะมุดเข้าไปในบ้านแล้ว
มีไหมมีจังหวะที่เอาน้องออกมาได้ไหม

อยู่ไหน
ไว้ลูก โอเคเปิด
โอ้โห

ใช่บ้านไหน
เออไม่เป็นไรแล้วนะลูกนะ

อยู่ในรถ

ขวัญเสียทั้งลูกทั้งแม่เลย

นี่ขวัญมาแล้วเนี่ยขวัญอยู่นี่แล้ว

บางคนเดี๋ยวนี้มันจะเป็นกุญแจแบบไวเลสใช่ไหม

ฉันแนะนำนะอย่าไปปิดประตูสนิท